เรื่องของคุณหมอกระต่ายที่ท่านเดินข้ามทางม้าลายแล้วถูกจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ของตำรวจชนจนเสียชีวิตเนี่ย

นี่ล่าสุดมีอีกแล้วนะฮะไม่เสียชีวิต
แต่มันแสดงให้เห็นถึงอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับทุกผู้ชมครับ

ดูตรงนี้นะฮะ รถสีดำคันนี้

จะเห็นคุณป้าชุดดำเดินข้ามทางม้าลายถูกต้องเลยนะ ค่ะ
ถูกต้องเป๊ะเลยนี่รถก็จอดไฟแดงตรงนี้
ต้องรอฝั่งนี้ก่อนแล้วคันนี้มาเนี่ยคุณเขียนมาสอน อืมเนี่ย

คือเขาตั้งใจอะไรจะกลับรถหรือยังไร

นี่ฮะ คือโชคดีมากที่ผู้หญิงคนนี้ แค่บาดเจ็บนะฮะ ค่ะ
แต่จะเห็นว่าตรงนี้น่ากลัวคือรถนี่ทับไปเลยนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สี่แยกคูบอนกอทมนะฮะ
ไม่รู้อะไรเขาเขาจะเขาจะเปลี่ยนเข้าเลนขวาไปรอเลี้ยวขวา
หรือเขาจะกลับรถหรือเขาจะอะไรยังไง
คือเขาหักจากซ้ายตัดมาเลนขวา ทับทางม้าลายแล้วชนคนแล้วก็ทับคนเลยนะฮะ ค่ะ
เพจควายหลุดถนนบอกว่ารถสีดำคันนี้จะกลับรถตรงแยกไฟแดงฮะ
มันกลับได้เหรอคะ แล้วทางฝั่งคุณก็ยังไฟแดงอยู่นี่คะ ก็นั่นไง
ถูกต้องเลยไปหาที่กลับหน่อยไม่ได้เหรอให้มันถูกต้อง
เขาถึงบอกไงว่าจิตสำนึกเนี่ยสำคัญที่สุดเลย
อันนี้ไม่ได้มีอะไรผิดเลยนะค่ะคุณป้าก็ข้ามทางม้าลาย
รถคันอื่นเขาก็หยุดก็จอดไฟดงไฟแดงคันนี้มานี่จิตสำนึกล้วน
แล้วคนที่ขับรถสีดำคันนี้ให้เหตุผลบอกว่า จะรีบไปหาลูกที่ป่วย
เขาจะรีบไปหาลูกที่ป่วย คือผู้หญิงที่ถูกชนไปโชคดีนะครับ
บาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะ หัวเข่าช้ำถลอกมีบาดแผลตามร่างกาย
แล้วก็เป็นช่วงสามทุ่มกว่ามีผู้คนอยู่แถวนั้นอยู่
เขาเห็นเหตุการณ์เขาก็รีบช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ก็มีคำถามตามมาว่าเอาละคุณบอกว่าคุณจะรีบไปหาลูกที่ป่วย
อาจจะต้องกลับรถกระทันหันอะไรก็แล้วแต่
แต่การที่ลูกคุณป่วยคุณมีสิทธิ์จะละเมิดกฎหมายหรือไม่
คุณมีสิทธิ์จะให้ที่ลูกคุณป่วยแล้วทำให้อีกคนนึงเขาต้องบาดเจ็บ
หรือถ้าเขาตายไปเนี่ยจะทำยังไง
อ้าวนี่ฮะก็เอามาให้ดูกันว่า
บางทีจิตสำนึกนี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากอยู่เหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจมาก
การเดินข้ามถนนบนทางม้าลายมันกลายเป็นเรื่องที่น่ากลัวและอันตรายไปได้ยังไง